คุณผู้ชมฮะมาดูสีสันเลือกตั้งหกหกกันบ้างนะฮะจริง
ทั้งผู้สมัครเองทั้งผู้นำพักเองต่างก็ลงพื้นที่
แต่ทีนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคนคนนี้

แต่ก็ลงพื้นที่เหมือนกันจะเป็นใครเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ
นี่ครับคนนี้ไฟสาดส่องสื่อจับจ้องคุณชูวิทย์กมลวิสิท

เฮียชูของเราแม่ทำเหมือนไปหาเสียงเลยนะ
ไปที่ตลาดสบาย้อยอำเภอสบาย้อยจังหวัดสงขลาฮะ
กองเชียร์มาทั้งรอรับมาทั้งรอส่ง

คือจริงคุณชูวิทย์ก็เดินหน้านโยบายเรื่องของกัญชาเสรีนะในการต่อต้านแบบนี้นะฮะ

ให้เป็นพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่ของคุณอนุทินนั้นลงไปเลย
พอลงไปก็เจอแบบนี้แต่คุณชูวิทย์ยังยิ้มสู้ได้อยู่นะฮะ
ไปดูจังหวะนี้หน่อยนะฮะ
เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาผมถามว่าสนับสนุนกัญชาไหม เออ สนับสนุนกัญชา ไม่สนับสนุนกัญชาไหม นายกไม่เกี่ยวว่า
อยากรู้อยากรู้ อยากรู้ว่าท่าน
นี่แหละฮะเรื่องของกัญชาเสรี
จริงก็มีทั้งคนสนับสนุนและคนไม่สนับสนุนนะ
คุณชูวิทย์ลงจุดนี้มีคนเขาสนับสนุนอยู่นะฮะ
จังหวัดสงขรานะฮะฐานเสียงภูมิใจไทยเลยฮะ
ช่วงหนึ่งที่เดินผ่านร้านขายสินค้าเบตเตอร์เล็ต
หันไปเห็นซองยาฆ่าหนูแม่เฮียชูของเราก็หยิบขึ้นมา
แล้วฝากไปฆ่าหนูหนูใครอะ
หนูอนุทินเหรอ เป็นนัยยะแหละนะฮะ
คุณผู้ชมฮะไปดูช่วงจังหวะนี้กันนะฮะ

จากนั้นนะเฮียชูก็ไปตลาดบายพาสที่อำเภอเมืองพัทธลุงนะครับ
โดยมีนายนิพิษอินทรสมบัติแม่ทัพภาคใต้ของพลังประชารัฐเขามาต้อนรับนะ
คุณชูวิทย์บอกว่าบางพื้นที่มีการว่าจ้างคนให้มาต่อต้านผมนะ
แต่ผมไม่กลัวเพราะผมมาพูดความจริง
แล้วก็ลั่นเดี๋ยวจะไปถิ่นของคุณอนุทิน
แท้เลยก็คือที่ไหนฮะบุรีรำนะฮะ
ส่วนทางด้านของคุณอนุทินชาญวิริกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะฮะ
เช้านี้ลงพื้นที่ช่วยนางสาวพัชรินซำสิริพงศ์
สมัครสอสอเขตสองกรุงเทพนะครับหาเสียงย่านสาธรณ์
ก็ตอบคำถามกรณีของคุณชูวิทย์เดินหน้าต่อต้านกัญชาเสรี
คุณอนุทินบอกว่าไม่กังวลว่าจะกระทบกับคะแนนเสียงไม่หวั่นไหวเลยนะฮะ
เพราะว่าคุณชูวิทย์ต่อต้านคนไม่ดี
ตนเองไม่ใช่คนไม่ดีและจะกลัวไปทำไม